ดี ดี ไอ Blue Power เอาละครับกลับเข้าสู่รายการศึกวันทรงตัวนะครับผม
รอบที่แล้วนะฮะทีมพี่เจี๊ยบได้ไป หนึ่งหมื่น บาท ถูกต้อง

ในรอบที่สองนี้ระหว่างบาทาเปิดแผ่น

เล่นเองหรือว่าจะให้ทีมคุณใบเฟิร์นเล่นก็ได้เครื่องไหนก็ได้

ผมเลือกเอ่อให้ใบเฟิร์นนะครับ

แสดงว่าคุณเจี๊ยบก็เก็บม้ากระดกอย่าตกซี่
ไม่เล่นเอง โอเค ผมชอบทางนั้นนะฮะ ซ้ายขวาผม control ได้

เครื่องเล่นที่มีชื่อว่าบาทาเปิดแผ่น
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องยืนทรงตัวบนแผ่นวงกลม
ที่หมุนอยู่ตลอดเวลาภายในเวลารวม
วินาทีของทีมนั้นๆ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทรงตัวอยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวา
ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ
ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด
พร้อมกับตอบคำถามจากพิธีกรให้ได้มากที่สุด
งั้นคุณใบเฟิร์น หนึ่ง สอง สามหรือสี่ครับ ค่ะ

ทีมคุณใบเฟิร์นได้เครื่องเล่นบาทาเปิดแผ่น
และทีมคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มได้เครื่องเล่นไม้กระดกอย่าตกซี่
เป็นหมวดที่เกี่ยวกับตัวเลขที่หารกันแล้วมีผลลัพธ์ลงตัว
คุณแทนพร้อมนะครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

สี่สิบเก้าหาร
สี่สิบเก้า
ผ่าน
ไม่ธรรมดานะครับผู้ชายคนนี้โอ้

เร็ว อะ ลองดู ลองดูสเต็ปเขาครับ
เหมือนกำลังแดนอยู่ลานหน้า
วัดอะโอ้โหยท่าทางจะชอบ โอ้โห

ข้อแรกนะฮะสิบหกหารสองถูก

นั้นนะฮะข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า ถูกหมดเลย

มันสมองคุณเนี่ยมีอะไรเจืออยู่ข้างใน

ต้องถามก่อนว่ามีสมองไหม
ทีมคุณใบเฟิร์นทำไปได้ตั้งหนึ่งคะแนน
กับเวลาที่เหลือ สามสิบเก้า วินาที

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ครองร่าง สมองคำนวณตัวเลข ตอบเป็นเสียงเดียวเลยพ่อ
ดูครับท่านผู้ชมดูครับดูดู
ตกน้ำไปด้วยท่าที่พิสดารเสียวหน้าดู ว้าย
มาเฉลยกันเลยดีกว่านะครับผมคุณก๊อฟนะฮะ
หารสิบตอบ ถูกอันนี้ ได้คะแนนและร้อยสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดตอบว่า ถูกมันหาลงตัวเหรอฮะ ถูกครับ เออเออ
เอาอะไรหารบอก ร้อยสิบเอ็ด มันไปพัวพันกับไอ้สิบเมื่อกี้ไงฮะ
ทำไปได้สี่ข้อสี่คะแนน

ทีมคุณใบเฟิร์นทำเพิ่มไปอีกสี่รวมเป็นห้าคะแนน
กับเวลาที่เหลืออีกยี่สิบสองวินาที อุ้ย น้องใบเฟิ
ลง เอ้ย เอ้ ย บอกแล้ว ว่ามันหาผู้ชายให้พ่อมัน
เอ็นแน่ ยี่สิบ เต้นได้

นี่ก็เครื่องเล่นที่สองแล้วคุณใบเฟิร์นก็ยังคงความเกรงอย่างต่อเนื่อง
ที่ทำหน้าแบบนั้นนี่ไม่รู้ว่ากลัวน้ำหรือว่ากลัวเครื่องเล่นกันแน่นะครับ
โอ้ยขานี่บิดเข้าหากันจนจะเป็นเลขแปดอยู่แล้ว น่าสงส
แต่สตินั้นเต็มร้อยตอบได้รวดเร็วหลายข้อ
แต่จะถูกหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกัน
โอ้โหคุณเฟิร์นครับทำคะแนน ไปได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ค่ะ
มาดีมากเลย ตอนแรกมาดีตอนหลัง มาดีมากนะฮะ

มาเฉลยกันดีกว่านะครับผม นะฮะ สี่สิบแปด ใช่ค่ะ
หารเจ็ดตอบ ว่าผิด ฮะ
อ่าอันนี้ได้คะแนนไปนะฮะได้คะแนน ครับผม
และเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหารสิบเอ็ดล่ะ

รอบนี้ทำไปได้แปดข้อแปดคะแนน
ช่วงหน้ามาดูกันนะฮะว่าตลกแก่ๆทีมนี้

เขาจะได้กี่คะแนนช่วงหน้าห้ามพลาดครับ